คุณผู้ชมคะโจรขึ้นบ้านที่นนทบุรีนะคะ
ผู้ชายคนนี้ปีนเข้าไปกะว่าจะไปขโมยของ
แต่เจ้าของบ้านเนี่ยไหวตัวทัน
ปีนขึ้นหลังคาแล้วก็กระโดดไปทางด้านหลังบ้าน
ด้านหลังบ้านจะเป็นเหมือนกับเป็นป่ากล้วยอะค่ะ
ปรากฏว่าสุดท้ายหนีไม่พ้นถูกตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ

ลูกชายเจ้าของบ้านค่ะนายนัทธพงศ์อายุสามสิบเจ็ดบอกว่าสองทุ่มเมื่อคืน
กินข้าวอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่ชั้นสอง
ขึ้นไปดูเห็นเงาดำเลยตะโกนว่านั่นใคร
คนร้ายก็เลยหนีปีนขึ้นไปบนหลังคา
แต่ว่าจริงแล้วเจ้าของบ้านบอกว่าก็ตามขึ้นไปไม่ได้นะคะ
พอคนร้ายคว่างก้อนหินใส่ก็เลยแจ้งตำรวจ
แล้วก็เฝ้าดูคนร้ายไว้สักประมาณสิบนาที

คนร้ายคงเห็นว่าคนมากันเยอะกลัวว่าจะโดนจับ
เลยไปที่ป่ากล้วยหลังบ้านแล้วซ่อนตัวอยู่ในป่า
แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอยู่ดีค่ะ
ตอนแรกเราไม่รู้คือกินข้าวอยู่ข้างล่าง
แล้วก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กข้างบนก็เลยเดินขึ้นไปดู
พอดีมันดันประตูสู้อย่างนี้เราเปิดไปข้างหลังไม่ได้

พอเราตะโกนว่าเฮ้ยใครอะไรอย่างนี้
มันก็เริ่มหนีปีนหลังคาขึ้นไปข้างบน
แล้วเราก็ตามไม่ได้เพราะว่าพอจะตามขึ้นไป
มันก็เอาหินเอาอะไรเครื่องใส่เครื่องลงมา

แล้วก็ยืนเฝ้ามันประมาณสิบนาทีตำรวจเขาเข้ามา
คนร้ายยังไม่ทันได้ขโมยของนะคะ
แต่ฝ้าเพดานกับหลังคาบ้านเสียหาย
ตำรวจก็เลยนำตัวไปดำเนินคดี
เพราะยังไงก็เป็นความผิดข้อหาบุกรุก
บุกรุกเคหสถานในยามวิการค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องไปเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางบ้านหลังนี้ด้วย
น่ากลัวเหมือนกันนะนะ